ใช่แล้วค่ะวันนี้แนะนำเป็นร้านนี้เลย

ร้านปลาร้าสับนะคะ
จากร้านปูเสือหมูปลาร้า

โดยครูออฟและครูเปิ้ลช่วยกันทำขายหารายได้เพิ่มเติม
หลังจากการสอนนักเรียนเนี่ยนะคะ

สั่งได้จากช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอหรือว่าถ่ายภาพเก็บไว้ก่อนก็ได้นะ

ใครถ่ายไม่ทันหรือว่าอยากจะไปฝากร้านบ้างก็ไม่ยากนะคะ
ทำตามกติกาง่ายเลยค่ะคุณผู้ชม
เพียงแค่ถ่ายรูปสินค้าของคุณมาสองสามภาพ
หรือว่าถ่ายคลิปวิดีโอความยาวไม่เกินหนึ่งนาที
บอกรายละเอียดของสินค้าราคาและที่ตั้งมาทางอินบ็อกซ์
เออเอาล่ะบอกแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ

แล้วก็ฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ